พรุ่งนี้แล้วนะคะที่จะเป็นวันครบรอบวันสถาปนากลุ่มเบอร์สตู
ค่ะก็เลยทำให้บางคนก็อาจจะกังวลว่าอาจจะมีการสร้างสถานการณ์ก่อเหตุร้ายหรือเปล่า
นายกรัฐมนตรีนะคะก็เลยกำชับให้ฝ่ายความมั่นคงค่ะ
คุมเข้มมาตรการรักษาความปลอดภัย
โดยเฉพาะประชาชนเองก็ต้องเป็นหูเป็นตาให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ด้วย
อย่ามัวแต่อ้างเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะคะ
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสช.
กล่าวว่าตอนนี้ยังไม่มีรายงาน
ข่าวความเคลื่อนไหวการก่อเหตุฉลองวันครบรอบวันสถาปนา
ขบวนการแนวร่วมเพื่อเอกราชแห่งปัตตานีหรือว่ากลุ่มเบอร์ซาตูในวันพรุ่งนี้
แต่ว่าเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้มีการเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
โดยจะตรวจค้นรถทุกคันที่ผ่านด่าน
จึงขอความร่วมมือให้ประชาชนให้ความร่วมมือ
อย่าอ้างเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชน
ส่วนการปรับปรุงงานด้านการข่าวก็ต้องมีกระบวนการตรวจสอบให้มากขึ้น
แต่ว่าที่สำคัญคือการป้องกันเชิงลึก
นายกรัฐมนตรียืนยันนะคะว่ามีความรู้ในด้านนี้
เพราะว่า ตนเองทำงานฝ่ายความมั่นคงมาตลอดชีวิต
ขณะที่พลเอกทวีปเนธนิยมเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติบอกว่า
การพูดคุยสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ยังเป็นวันที่ สอง กันยายนตามกำหนดเดิม
โดยพลเอกอักษราเกิดผลหัวหน้าคณะพูดคุยได้มีการรายงานให้นายกรัฐมนตรีได้รับทราบแล้ว
ส่วนความชัดเจนของผลการพูดคุยจะเป็นอย่างไรนั้นก็ต้องรอในวันที่ สอง กันยายน
ทั้งนี้ก็จะนำข้อเสนอของนายกรัฐมนตรีเรื่องของการหยุดใช้ความรุนแรง
และจัดพื้นที่เขตปลอดภัยเข้าหารือด้วย
แต่ก็ต้องมั่นใจว่าบุคคลที่จะพูดคุยนั้นเป็นตัวแทนของกลุ่มผู้เห็นต่างทุกกลุ่ม
เพื่อให้การพูดคุยประสบความสำเร็จค่ะ
ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
กล่าวถึงการพูดคุยกับทางการมาเลเซียเมื่อวานนี้บอกว่า
ทางการไทยรับปากจะส่งผู้ต้องสงสัยสัญชาติมาเลเซีย
ที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์จำนวน สิบ คน
ให้กับทางการมาเลเซียตามที่ร้องขอหากไม่ติดขัดอะไร
ซึ่งตอนนี้ได้ให้ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติพิจารณาอยู่
ยืนยันนะคะว่าไม่เกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนตัวผู้ต้องหาคดีระเบิด เจ็ด จังหวัดภาคใต้
เพราะว่าทั้งหมดยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวได้
แต่ได้ให้จุดสังเกตของคนร้ายกับทางการมาเลเซีย
รวมถึงอุปกรณ์มือถือที่อาจจะมาจากมาเลเซียด้วยค่ะ